เอาจริงเราก็ต้องไปถามรองผู้การภาคหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้เหมือนกัน
เพราะว่ารองผู้การภาคหนึ่งก็มีการออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อ
ใช่ครับ รอดูเลยอีกวันสองวันนี้เนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะมีหมายจับกุญสือ
แล้วเราก็อยากรู้ว่ากุญสือในที่นี้หมายถึงใคร
เพราะอย่างนายศิราพูดมาว่าเป็นทนายแล้วก็ชื่อเอ็มใช่ไหม
ทีนี้ตอนแรกก็มีคนไปโยงนะ
โยงไปถึงเอ๊ะใช่ทนายสิทธาหรือเปล่า

เขาก็ยืนยันนะว่าไม่ใช่ทนายตั้มทนายสิทธานะคะ
แล้วก็บอกว่าตอนนี้ตำรวจเตรียมขออนุมัติศาล
ออกหมายจับบุคคลที่ระบุว่าเป็นกุญสือบงการในคดีนี้
ภายใน หนึ่งถึงสอง วันนี้ได้รู้แน่นอน
ข้อหาที่กุญสือจะโดนเนี่ย
คือโดนเรื่องของการใช้ให้ผู้อื่นกระทำความผิด
ให้การเท็จแล้วก็ช่วยผู้อื่นไม่ให้รับโทษ
เพราะว่ากุญสือคนนี้ไม่ว่าจะก่อนเกิดเหตุ
หรือว่าหลังเกิดเหตุเนี่ยมีการพูดคุย
มีการให้คำแนะนำช่วยเหลือทุกอย่าง

ซึ่งหากศาลไม่อนุมัติหมายจับเนี่ย
พนักงานสอบสวนก็จะออกเป็นหมายเรียก

ดังนั้นเดี๋ยวจับตารอดูในห่วง หนึ่งถึงสอง วันนี้นะคะ
ซึ่งเรื่องนี้พลตำรวจตรีอุดรก็ยืนยันนะ

เพราะว่าทนายตั้มได้เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจแล้ว
แล้วก็ยืนยันด้วยว่าตำรวจไม่ได้เบี่ยงเบนประเด็น
คิดว่าจะสามารถปิดคดีนี้ได้

ระบุวันมาภายในวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายนนี้
โอ้เพราะฉะนั้นวันนี้วัน ที่เท่าไหร่ห้าเมษายนนะคะ ครับใช่ฮะ
คุณผู้ชมยังเหลือเวลาอีกหลังจากนี้

ขณะเดียวกันทางฝากฝั่งของทนายตั้มทนายสิทธา

ว่าผมเนี่ยไม่ใช่กุญสือให้กับคนบนเรือ
แต่อันนี้ยอมรับนะว่าเจอคนบนเรือสองคนจริง
แต่ไม่ได้ว่าจ้างให้เป็นทนายให้
แล้วก็บอกด้วยค่ะว่ามีกลุ่มบุคคลสามกลุ่ม

มาดูกันหน่อยว่าสามกลุ่มมีใครบ้าง
กลุ่มแรกเป็นทนายความ
ส่วนกลุ่มที่สองเป็นผู้พิพากษา
และกลุ่มที่สามคือผมเองนี่แหละ

เพราะว่าตังโมก็เป็นน้องสาวผมที่สนิทกัน
ผมไม่มีทางไปรับทำคดีให้กับคนบนเรือหรอก

แล้วทนายตั้มก็แฉข้อมูลหนึ่ง

บอกว่าวันที่ผมไปให้การกับตำรวจเนี่ยช่วงแรกๆเนี่ย มีตำรวจมาบอกให้ผมพูดว่า สิ่งที่ปอและโรเบิร์ตพูดเนี่ยไม่ได้มีพิรุธเพราะว่าต้องการ
คำพูดช็อตนี้ของทนายตั้มไปบันทึกอยู่ในสำนวน
ตอนนั้นทนายตั้มได้ยินก็ตกใจนะ

เจอกับคนบนเรือแค่สิบห้านาทีเอง
ผมยังไม่รู้เรื่องราวจริงที่มันเกิดขึ้นบนเรือเลย
ทนายตั้มเขาก็เลยตั้งคำถามกลับไปไง

ที่บอ กว่าเป็นคนบงการใครกัน แน่ อ่าฮะครับ ถามผู้กำกับเมืองที่นั่งอยู่บนท่าน วันที่ผมไปให้การกับเจ้าหน้าที่นะครับวันนั้นมีผู้การอยู่ในห้องผู้กำกับอยู่ในห้องตำรวจอีกสองสามคนพนักงานสอบสวนคนหนึ่งอีกสองสามคนผมไม่รู้ว่าใครนะครับก็ได้มีการคุย
ผมแล้วก็บอกกับผมตรงๆเลยว่าต้องการให้ผมเนี่ยนะครับมาให้การ นะครับว่าปอกับเบิร์ดที่มาปรึกษาผมเนี่ยไม่มีพิรุธ เขาบอกที่เรียกผมมาต้องการแค่นี้เองผมบอกเฮ้ยผมจะให้การอย่างนั้นได้ยังไงครับ

เอามาพูดกับสื่อว่าผมไปรับรองให้พวกนี้

แปลกดีครับผมรู้สึกแปลกใจแน่นอน

เอ๊ะทำไมถึงถึงเอ่อ

นะครับคือด้วยประสบการณ์ของเรา
เราก็รู้แล้วครับว่าโน้มเอียงไปทางไหน

ทีนี้ค่ะพอทนายตั้มพูดออกมาแบบนี้
เราก็ต้องไปถามทางฝั่งตำรวจ

จริงตำรวจแค่พูดคุยกันเท่านั้นเอง

ซึ่งการที่ทนายตั้มออกมาพูดลักษณะนี้
ทีนี้ไม่รู้เหมือนกันว่าทางฝั่งผู้กำกับ

อันนี้ทางพลตำรวจตรีอุดร

เดี๋ยวลองลองฟังเสียงรองผู้การภาคหนึ่งหน่อยนะคะ
ถามผู้กำกับเมืองที่นั่งอยู่ข้างบนท่านก็บอกว่า
ไม่มีอะไรพี่มันเป็นการพูดคุยกันในเรื่องธรรมดา

เพราะว่าข้อได้จริงคดีถ้าเขาบอกมีการพบตั้งแต่ต้นเนี่ย
การพูดคุยพูดปะพูดคุยอะไรคืออะไร
แต่ผมบอกในต้นเลยว่าทุกอย่างเนี่ยมันจบอยู่ที่คำให้การ
คุณจะคิดหรือมโนหรือตั้งใจแล้วแล้วแต่
เมื่อคุณคำให้การไปแล้ว
และคุณเซ็นคำรับรองในคำให้การนั้นถือเป็นคำให้การพยานหลักฐาน อืมเนี่ยค่ะ คือที่รองผู้การภาคหนึ่งก็ออกมาชี้แจงหลังจากที่ทนายตั้มมีการออกมาเปิดข้อมูลนี้นะคะ